ประสาททรายจะพังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
แต่ที่แน่เนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคุณนรงวุ่นซิ้วนะคะ
ออกมาประกาศแล้วว่าห้ามเดินทางเข้าเกาะภูเก็ต
พูดง่ายคือปิดเกาะเลยค่ะทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ

เอาแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
มีการออกคำสั่งปิดเกาะภูเก็ตทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ
เป็นเวลากี่วันคะ สิบสี่ วันคือเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคมนี้
เรื่อยไปจนถึงสิบหกสิงหาคมนี้ค่ะ
เพื่อยกระดับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เนื่องจากไปพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
เมื่อวานวันเดียวครึ่งร้อยสำหรับภูเก็ตนะคะ
คือผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเนี่ยท่านบอกว่าถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ย
จะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้น
คำสั่งปิดเกาะดังกล่าวมีข้อยกเว้นนะคะ
มีข้อยกเว้นรถฉุกเฉินทางการแพทย์รถขนส่งยาสินค้าอุปโภคบริโภค
รวมทั้งผู้ที่มีความจำเป็นต้องเดินทางผ่านทางอากาศยาน
ต้องมีตัวเดินทางในวันที่เดินทางเท่านั้น
โดยผู้ที่ได้รับการยกเว้นต้องได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว
แล้วก็ต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า มาแล้วไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ส่วนกรณีอื่นให้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้บัญชาการเหตุการณ์ของจังหวัดค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่ยืนยันเสียงแข็งและหนักแน่นบอกว่า
ภูเก็ตแซนบ็อกซ์ยังคงดำเนินการต่อไป
แม้ว่าจะมีการประกาศปิดเกาะภูเก็ตเป็นเวลาสิบสี่วัน
นั่นก็คือรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ
นายแพทย์ขจรศักดิ์แก้วจรัสบอกว่า
คือเมื่อวานนี้ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดภูเก็ต
ประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัด
ทีนี้หลังการประชุมค่ะรองอธิบดีกรมควบคุมโรคออกมาบอกให้สัมภาษณ์บอกว่า
โครงการภูเก็ตแซนบ็อกซ์ยังคงเดินหน้าต่อ
เพราะจากการรวบรวมข้อมูลในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการ
ยังไม่พบการแพร่เชื้อจากนักท่องเที่ยวไปสู่ประชาชนชาวภูเก็ต
และจากประชาชนไปสู่นักท่องเที่ยว
เพราะมีการควบคุมป้องกันโรคในกลุ่มนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี
นี่คือเหตุผลที่โครงการภูเก็ตแซนบ็อกซ์ยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะ
สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดภูเก็ต
เมื่อวานนี้นะคะเดี๋ยวดูภาพรวมหน่อยนี่ค่ะ
ยอดติดเชื้อยอดผู้ป่วยรายใหม่ ห้าสิบ คน
หนึ่งในนั้นเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ

ผู้ติดเชื้อสะสมของจังหวัดภูเก็ต หนึ่งพัน กับ เจ็ดสิบสาม คน
เป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากโครงการภูเก็ตแซนบ็อกซ์สามสิบคนด้วยกัน
ตัวเลขจากผู้เข้าร่วมโครงการภูเก็ตแซนบล็อกเนี่ย
คือรองอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่ายังน้อยอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วโครงการภูเก็ตแซนบ็อกซ์ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปได้